ตลอดตลาด
รับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะ
ได้เวลามาอัปเดตสินค้าในตลาดกันแล้วจ้า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์และไข่ไก่กันก่อนเลยนะคะ
เริ่มต้นกันที่หมูเนื้อแดง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองจ้า
ตามมาด้วยราคาของปลาน้ำจืดนะคะ
ปลานิน หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งแปดสิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิดหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาช่อนเลี้ยง๑๔๕บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไปยังไง
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงของตลอดตลาดเช่นเคยค่ะ